ดูต่อไปเลยละกันคุณผู้ชมเพราะว่านี่
ที่นี่ชาวบ้านเขาก็ร้องเรียนมาบอกว่าเฮ้ย

ดูสิว่าสัตว์แปลกที่ว่านี่คืออะไรจะใช่ตัวที่คุณชนะเคยดูหรือเปล่า
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่บ้านแห่งนี้เลย
ดูเนี่ยเข้ามามุงดูอะไรกันเต็มไปหมดเลย

ก็น่าจะดูโอ่งแหละแต่น่าจะดูอะไรในโอ่งมากกว่า
เพราะว่าเห็นก้มเงยลงไปในนั้น
แปลว่าสัตว์แปลกที่ว่าเนี่ยมันต้องอาศัยอยู่ในโอ่งนี้แน่คุณ
ให้ดูบ้างได้ไหมน้องพี่ขอดูหน่อย

นี่โอ้โหมันคือ

งูเหลือมสีทองค่ะ

ก็สอบถามคุณพี่สุภเริกสุขใสดีชาว
หนองบัวค่ายตำบลรางบัวอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรี

ตอนนี้แกเป็นเจ้าของงูไปแล้ว

แต่เคลียร์กันก่อนตอนนี้เป็นเจ้าของงูไปแล้ว

ตอนที่แกขับรถกลับจากไปรดน้ำผักที่สวน
แกก็ขับมอเตอร์ไซค์มาเนี่ยนะ

แกก็สังเกตเห็นว่าข้างหน้ามันมีอะไรบางอย่าง
เหมือนคล้ายกับถุงปุ๋ยขดอยู่
แต่พอแกขับรถเข้าไปผ่านไปใกล้ขึ้นใกล้ขึ้น
เฮ้ยอุทานเอามือทาบอก

ไม่ใช่กล้วยทอดแต่เป็นงู

แล้วงูอะไรทำไมมันแปลกประหลาดอะไรแบบนี้
ตอนแรกขยี้ตาเลยนะไม่เชื่อสายตาตัวเองตาฝาดหรือเปล่า
งูเหลือมอะไรลายสีทองแบบนี้

เอ้ยพ่อเอ้ยทางใครทางมันเนอะ

พอพูดเสร็จ มันไม่ไปไหนเลยอะ

เลย ทำยังไงดีเหมือนมันอยากจะไปอยู่ด้วยหรือเปล่าคุณพี่แกบอกอย่างนี้
แล้ว แล้ว เอามาปล่อยในโอ่งแบบนี้ เก็บมาเลี้ยงใน โอ่ง

คือแกเดาเอาว่าไอ้งูที่มันไม่ยอมเลื้อยไป

เพราะคุณบอกเองว่างูแบบนี้ต้องเลี้ยงไม่ใช่เหรอ
คุณบอกคุณพี่เขาอะตะกี้ดิฉันได้ยิน
คือน้องใบตองครับดูท่าทางมันอยากอยู่ด้วยตรงไหนครับเนี่ย

มันอยู่ในโอ่งมันจะออกไปยังไง

คาดว่างูตัวนี้น่าจะเป็นงูเจ้าที่

ก็เลยเอามาเลี้ยงไว้ในโอ่งแบบนี้นะคะ

ทีมตลอดข่าวของเราก็บอกพี่สุภเริกไป

ความยาวน่าจะประมาณสามเมตรได้
ใกล้ไหมใกล้ไหมเอามือไปจับ เอาไม้ไม่ใช่มือเอาไม้ไปเขี่ยจับเอามือไปจับนี่ตกใจแล้วนะ โอ้ย
เอาไม้ยาวเนี่ยขี่ลงไปเพื่อที่จะคล้องมันขึ้นมา
เวลาจะจับมันขึ้นมาแต่บอกคุณพี่สุภเริกก่อนนะว่างูมันมีพิษนะ
ไม่อยากให้แบบว่าเอามันมาเลี้ยงโดยไม่รู้อีโน่อีเหน่อะไรแบบนี้นะคะ

ก็เหมือนหมาเหมือนแมวตั้งชื่อให้หน่อยก็แล้วกัน
ก็เลยตั้งชื่อให้ว่าเจ้ากู๊ดลัก

ใช่แปลว่าโชคดีเพราะพี่แกบอกว่าเชื่อว่าเป็นแบบงูเจ้าที่อะไรแบบนี้
แล้วพอมันเป็นงูเหลือมสีทองแบบนี้มันน่าจะเป็นแบบว่างูที่จะมาแบบให้โชคหรือเปล่า
หรือเลี้ยงไว้แล้วเป็นมงคลหรือเปล่า
ก็เลยตั้งชื่อเลยกู๊ดลัก

ไม่ใช่หมา เรียกอย่างนั้นนะ
แต่เอางี้นะ ถ้าจะให้ กู๊ดรัก จริงๆนะเมื่อคืนยังไม่ได้ดู บอลเลยนะ เมื่อคืน

ต้องเอามันไปรีดพิษออกก่อนอันดับแรก
รีดพิษงูออกมันถึงจะเลี้ยงได้

ไม่รู้เหมือนกันป้องกันเอาไว้ก่อนไงคุณ
เพราะดิฉันก็ไม่รู้ว่างูเงี้ยเขี้ยวขอตัวไหนมันจะมีพิษ

แต่งูเหลือมไงแต่ก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงถึงจะเลี้ยงได้ถูกไหม
ถ้าเกิดคุณให้อาหารไม่ตรงมันเหมือบแขน
ก็ใช่กำลังจะบอกไงถ้ามันถ้าเลี้ยงไว้